เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วจังหวัดตราดค่ะ
ได้มีการจับกลุ่มตัวสองต่างด้าวลักลอบตัดไม้กฤษณานะคะ
ในเขตอุทยานได้ของกลางกว่าสิบกิโลกรัมค่ะ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วนะคะ
ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่สี่นายเดินเท้าสำรวจในเขตอุทยาน
ลาดตะเวนเพื่อเป็นการป้องกันป่า

แล้วก็มีการตัดโค้นต้นไม้ไอ้ตัวไม้กฤษณาแบบนี้แหละค่ะตัด
เป็นท่อนเพื่อนำไปขายให้กับพ่อค้าต่างประเทศ
แล้วก็โรงต้มกลั่นนะคะซึ่งได้กิโลกรัมละร่วมกว่า หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว
ในการควบคุมตัวครั้งนี้นะคะได้ผู้ต้องหาสองคนเป็นชาวกัมพูชา
พร้อมกับมีการตรวจยึดไม้กฤษณาได้เนี่ยทั้งหมดสิบกิโลกรัม
แล้วก็มีของกลางในการก่อเหตุเป็นสิวหกอันขวานหนึ่งเล่มมีดยาวสองเล่ม
หัวไฟคาดหัวนะคะเป็นตัวดวงไฟคาดหัวในหนึ่งดวง
หัวไฟมือถืออีกหนึ่งดวงค่ะแล้วก็สัมภาระของคนก่อเหตุ
ก่อนจะมีการคุมตัวไปส่งตำรวจสภ.บ่อไร่ต่อไป
ทีนี้ด้านของหัวหน้าอุทยานได้ระบุว่าแม้ว่ากำลังเจ้าหน้าที่จะน้อยนะคะ
แต่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วเนี่ยก็ต้องให้เจ้าที่ต้องมีการปฏิบัติการ
ในการป้องกันการลุกล้ำเขตอุทยานแล้วก็ดูแลผืนป่าป้องกันพื้นที่ช้างป่า
ถือว่าเป็นภารกิจในการป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นในธรรมชาติ
อุทยานแล้วก็ชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดด้วยค่ะ